ครับมาดูข่าวที่ผมโปรยเอาไว้แฟนกันเสียกับแฟนที่เป็นผู้หญิง นะฮะไปเที่ยวสถานบันเทิงกัน ตอนออกมาอีท่าไหนไม่รู้ทะเลาะกันอาจจะเสียงดังเดินกันมาปรากฏว่าเจอวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งสวนทางมาสวนทางมาเสร็จปั๊บว่าคือแบบประมาณว่าทำไมทะเลาะกันเสียงอืม ครับ ดังไม่พอใจก็เลยรุมทำร้ายเสียซะ

ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับขี่รถจักรยานยนต์มาถามว่ามีอะไรเห็นทะเลาะกันเสียงดังแฟนก็ตอบไปตอนนั้นนะว่าไม่มีอะไรแค่ทะเลาะกันแต่ดูเหมือนชายคนดังกล่าวไม่พอใจครับกลับไปพาพวกมารุมทำร้ายครับ คือทะเลาะกันธรรมดาแบบว่า
เคยมาเที่ยวบ่อยใช่ไหมอะไรเงี้ยคืออยาก คือก็ทะเลาะกันธรรมดาทีนี้ มี มีวัยรุ่นขี่รถผ่านมา ก็เลยเขาถามว่ามีเรื่องอะไรกันครับ ทีนี้พี่เขาบอกว่า ไม่มีอะไรครับทะเลาะกันกับแฟน ทำไมเสียงดังเสียงดังจังเลยก็ไม่มีไม่ได้เสียงดังนะ แล้วบอกแล้วคุณมีอะไรครับพี่เขาถามไปอย่างนี้
ว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกูก็สักพักหนึ่งเขาก็เอาคนมาเลย
หลังเกิดเหตุนะครับนางสาวสุดาเนี่ยจะพาแฟนหนุ่มไปหาหมอแต่แฟนที่ตอนนั้นยังพอมีสตินะบอกว่าไม่ไปไม่ไปเธอพาฉันกลับบ้านเลยนะฮะ
นี้นะฮะน่าจะพูดคุยกันก็ได้นะครับไม่ควรใช้กำลังกัน
อยากจะฝากถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุมาแสดงตัวเถอะ
มาขออโหสิกรรมเถอะและขอให้มามอบตัวกับตำรวจรับโทษไปนะ